ภูมิกันหน่อยดีกว่าพาไปดูงานประจำปีหน่อย
ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงช้างเนี่ยเขาร่วมกันทำพิธีนี้ค่ะ
พิธีเลี้ยงโฮงประกำช้างเสี่ยงทายช้างคืนถิ่น
ไปดูบรรยากาศกันค่ะ งานช้างงานใหญ่มากเหมือนดูก้านกล้วยไหม
การ์ตูนก้านกล้วยเลยอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะมาที่นี่เลยนะคะบรรยากาศนี้ชาวบ้านค่ายหมื่นแพ่ว
ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิเขาทำพิธีเลี้ยงโพงประกำช้าง
ประจำปีนะก็คืองานเนี่ยจะมีในช่วงวันที่สิบสองถึงยี่สิบมกราคมนะคะ
ส่วนประเพณีนี้พิธีกรรมนี้ต้องทำก่อนนะ
ชาวบ้านนะคะในตำบลบ้านค่ายเนี่ยแหละเขาเป็นผู้ดำเนินกัน
เขาเรียกว่ากำเนิดตำนานการเลี้ยงช้าง
ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามเลยนะคุณ
แล้วก็พร้อมใจกันจัดงานช้างคืนถิ่น
เหมือนเป็นการยกย่องเชิดชูช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดชายภูมิด้วยนะคะ
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิเนี่ยเป็นประธาน
พร้อมกับมีการแห่พานบายสีรอบอนุสวรีพ่อหมื่นแพ้วสามรอบ
แล้วก็คล้องพวงมาลัยจากนั้นก็มีการนี่ค่ะนางรำออกมาแล้ว
รำบวงสวงแจกเครื่องบวงสวงกันไป

สนุกสนานมากนะคะอันนี้ก็คือเพื่อความเป็นสิริมงคล
แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีใครอยากมาร่วมรำในขบวน
ก็เดินมารำกันไปได้แบบนี้นะ
ต่อด้วยเขาจะมีพิธีเลี้ยงโฮงปกรรม
ครูบาช้างค่ะจะบอกกล่าวเครื่องเส้นไหว้โฮงปกรรม
ทำพิธีถอดคางไก่ทำนาย
ทำนายทายทักจากคางไก่
แล้วก็มีการเป่าแสนงแกลหรือว่าสนัย
อ่า นี่แหละเขาจะเป่า อันนี้คือคาไก่ที่พูดถึง
ใช่อันนี้ทำนายนะว่าสถานการณ์บ้านเมืองในปีนี้จะเป็นยังไง
แล้วก็เป่าสะในที่ทำมาจากเขาควาย
ใช้ในพิธีบวงสวงนะคะพอผลเสี่ยงทายออกมาแล้วเนี่ย

แต่ถ้าหากผลไม่ดีไม่ออกไม่คล้องนะ
เขาว่ากันแบบนี้นะเป็นวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้าง

ก็อย่างที่บอกว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
พูดตรงแต่ชัยภูมิเองเนี่ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัด
เขาบอกว่าพิธีเลี้ยงโฮงปกรรมเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับช้าง
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นและเป็นสายใยความผูกพันระหว่างคนกับช้าง

โฮงเนี่ยโฮงประกรรมหรือโรงประกรรมเนี่ยนะคะ
เป็นสถานที่เก็บรักษาอุปกรณ์ในการจับช้างทุกชนิดของบรรพบุรุษ
แล้วก็เชื่อกันว่าเป็น ที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษด้วย

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพิธีใหญ่นะที่จัดขึ้นเป็นประจำ
ก่อนที่จะมีการจัดงานใหญ่โตประจำจังหวัด

ช้างเหมือนกันเห็นไหมหลังจากนี้พอพูดถึงงานช้าง
เราก็จะนึกถึงหลายจังหวัดมากขึ้นในประเทศ
ก็เป็นวิถีชีวิตนะที่ผูกพันกันมา